สวัสดีครับเริ่มต้นเดือนใหม่สถานการณ์ฝนยังคงต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับ
ถึงแม้ว่าเมื่อช่วงวันพฤหัสต่อเนื่องมาจนถึงวันเสาร์ฝนลดลงในหลายพื้นที่
แต่ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับฝนจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับต้องเจอกับคลื่นแรงรวมถึงฝนฟ้าขนอง
ที่อาจจะมีการกระจายตัวเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับ
จากในบริเวณพื้นที่ภาคใต้แล้วตอนกลางก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องเฝ้าระวังครับ
ปัจจัยตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่ เรากำลังจะเข้าสู่ช่วงของฤดูหนาวนะครับ
ปัจจัยจากบริเวณทางตอนบนก็มาจัดปัจจัยจากบริเวณทางตอนล่างก็มา
จึงเกิดการกลายเป็นร่องฝนหรือว่าแนวกลุ่มฝนที่พาดผ่านบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยครับ
จัยตอนบนก็คือการแผ่มาของบริเวณความกดอากาศสูงนะครับ
แผลมาแบบนี้ตอนนี้ทำให้บริเวณทางตอนบนนะครับ
แถวบริเวณประเทศจีนเกาหลีญี่ปุ่นอากาศเย็นสบายแล้วนะครับ
แต่ว่าปัจจัยสำคัญที่นำเอา ความเย็นดังกล่าวมาปกคลุมเมืองไทยของเรายังไม่มานะครับ
ก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือตอนนี้ยังเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้

แน่นอนความชื้นที่มาพร้อมกับมรสุมเหล่านี้มาเจอเข้ากับอากาศเย็นอากาศแห้ง

สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการเกิดการปะทะกันของแนวอากาศ การปะทะกันของอากาศเนี่ยนะครับมี สอง รูปแบบด้วยกันครับ อย่างแรกเนี่ยนะครับเกิดจากการที่อากาศเย็นครับ
เฉยนะครับอยู่ดีมีอากาศร้อนเนี่ยนะครับค่อยแผ่เข้ามาครับการที่อากาศร้อนค่อยแผ่เข้ามาแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้ความชื้นค่อยๆยกตัวขึ้น

เราเจอบ่อยในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมา
อยู่ดีมีอากาศเย็นไหลลงมา
อากาศเย็นไปช้อนอากาศร้อนให้ยกตัวขึ้นสูงกัน
ยกตัวแบบนี้ในแนวดิ่งครับสามารถที่จะทำให้เกิดเรื่องของเมฆ
คิมูโลนิมบัสหรือว่าเมฆฝนฟ้าขนอง
สิ่งที่ตามมาก็คือฝนตกหนักลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
แน่นอนครับอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ช่วงหัวเลี้ยงหัวต่อฤดูแบบนี้
เรามีโอกาสที่จะได้เจอทั้งสองแบบเลยนะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณจุดที่เจอกับภัยทางธรรมชาติแบบนี้บ่อย
ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ